ดูการเมืองไทยในช่วงเวลานี้หน่อย

มีพระราชกฤษฎิกายุบสภานะ

จะต้องจัดให้มีการเลือกตั้งสอสอครั้งใหม่เนี่ย
ในช่วงเวลา สี่สิบห้า วัน

นี่วันนี้กรกตก็ประชุมกันทันทีเลยนะครับ

นี้นะครับท่านผู้ชมครับ โดยวันเลือกตั้งเนี่ยจะคืออาทิตย์ที่ สิบสี่ พฤษภาคมนะฮะแต่นี่ฮะเมื่อวานนี้คือ ยี่สิบ และผู้บริหาร

ยุบสภานะครับ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมคือวันนี้กกตประกาศวันเลือกตั้งคือวันอาทิตย์ที่ สิบสี่
พฤษภาคม นี่นะฮะ โดย ยี่สิบเจ็ด มีนาคมถึง สิบสาม เมษายนนะฮะ เป็นช่วงการ ค่ะ
ให้ลงทะเบียนขอใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้า อ่าเผื่อใครติด อืม
ภารกิจนะครับอาทิตย์สิบสี่พฤษภาคมไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งวันนั้น
ไม่ได้ ไปลงทะเบียนกันเอาไว้ก่อนนะฮะขณะเดียวกันนะ ค่ะ
ครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวดูปฏิทินการเลือกตั้งหน่อยนะฮะ
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนะครับ สามถึงเจ็ด เมษายน คือวันสมัครรับ
เลือกตั้งสอสอ แบบแบ่งเขต มีอยู่สี่ร้อยเขตทั่วประเทศ ส่วนค่ะ ใช่ ค่ะ
ช่วงวันที่สี่ถึงเจ็ดเมษายน ให้เป็นวันรับสมัครเลือกตั้งสสแบบ
บัญชีรายชื่อ ก็คือพรรคการเมืองไปส่งบัญชีรายชื่อสสได้พร้อม ค่ะ
กับแนบ ชื่อของแคนดิเดตนายกไปได้ด้วย ไม่เกิน ค่ะ
คน จะส่งคนเดียวก็ได้สองคนก็ได้สามคนก็ได้ ค่ะ
พฤษภาคมหกหกนี่นะฮะนี่คือวันสุดท้ายของการเพิ่มชื่อถอนชื่อ
ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งเผื่อท่านเอ๊ะตกลงแล้วเราทำไมไม่มีชื่อ
หรือถอนชื่อใครมาอยู่ในทะเบียนบ้านเราได้ยังไงอันนี้
ไปแจ้งได้ ช่วง เจ็ดถึงสิบสาม แล้วก็ ห้าถึงยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม สามารถไปแจ้ง
เหตุได้ถ้าท่านจะไม่ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งด้วยเหตุจำเป็น
ใดก็ตามไม่งั้นเดี๋ยวถูกตัดสิทธิ์ต่างนะฮะเจ็ดพฤษภาคมวันอาทิตย์นะ
ครับค่ะคือวันเลือกตั้งล่วงหน้าทั้งในเขตและนอกเขตค่ะเพราะท่าน
ต้องไปลงทะเบียนก่อนใช่ไหม ว่าท่านจะขอเลือกตั้งที่ไหนใน ค่ะ
เขตนอกเขตเพราะว่าวันที่สิบสี่พฤษภาคมท่านไม่สามารถไปใช้สิทธิ
ได้อาทิตย์ที่สิบสี่พฤษภาคมอันนี้คือวันที่ไปลงคะแนนกัน
ทุกผู้ชมครับกรกตก็เห็นชอบร่างประกาศต่างไว้หมด
แล้วนะครับ แล้วส่งให้สำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรีลงประกาศใน
ราชกิจจานุเบกษาคาดว่าเร็วที่สุดประกาศได้คือพรุ่งนี้
มีนาคมเลขาธิการกรกต ขอความร่วมมือทุก คนให้เคารพ กฎหมายครับก็สวัสดีพี่น้อง
ครับเพราะตอนนี้เข้าสู่โหมดหาเสียงเลือกตั้งอย่างเต็มรูปแบบ
แล้ว รวมถึงรัฐบาลรักษาการด้วยข้าราชการด้วย ต้องไม่ใช้ตำแหน่ง
เพื่อเอื้อประโยชน์ให้กับ พรรคการเมืองของตัวเอง และได้เตรียมก็วันนี้เมื่อวานครับก็มี
การรองรับไว้แล้วนะฮะ กรณี ที่ถ้าศาล ปกครอง มีคำ วินิจฉัยพระราชกฤษฎีกา ยุบสภาผู้แทนราษฎร
เรื่องการแบ่งเขตเลือกตั้งนะฮะตอนนี้ก็ แบ่งเขตเลือกตั้งเอาไว้
หมดแล้วนะครับ รวมถึงกรณีของคุณชูวิทย์กมลวิสิทธิ์คือ
วันนี้นักข่าว ก็ถาม เพราะว่าเข้าสู่โหมดเลือกตั้งแล้วไงผู้แทนราษฎรเป็นการทั่วไปนั้น

แล้วคุณชูวิทย์ที่เดินหน้ารณรงค์ในการทำลายเสียง

จะถือว่าทำให้ส่งผลกับทางพักภูมิใจไทยเขาหรือเปล่า
ลองฟังทางเลขาธิการกรกตนะครับ
อาคาร กำหนดวันเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
เป็นวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม
คือคนไทยตามรัฐธรรมนูลก็มีสิทธิเสรีภาพทุกคนนะครับ
แต่เวลาใช้สิทธิ์อะไรก็ต้องเคารพกฎหมาย
อันนั้นต้องดูข้อเท็จจริงจริงเรื่องนี้กฎหมายมีอยู่แล้ว
ต้องดูว่ากฎหมายเลือกตั้งเมื่อมีอย่างมีพระราชกิจฎีกาเนี่ยนะครับ
ว่าคนทำได้แค่ไหน
กฎหมายให้ความคุ้มครองให้การแข่งขัน
ไม่ว่าจะเป็นผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งหรือภาคการเมือง

เราก็จะดูว่าทำที่สิ่งที่ทำมันผิดกฎหมายหรือไม่

ต้องดูว่ามันจะเข้าข้อกฎหมายอะไรหรือไม่ครับ
ที่เลขาธิการกรกตบอกนะครับก็ต้องไปดูลงลงรายละเอียดอะ

แต่ถ้าเกิดจะไปพูดถึงภาคการเมืองหนึ่ง
แล้วให้คนไม่ไปเลือกพักนั้นหรือพูดถึงเรื่องไม่ดีของพักนั้น
แล้วถ้ามีคนมาฟ้องจริงเนี่ยมันผิดไม่ผิดอย่างไร
ส่วนวันนี้ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม วันเกิด
วันครบรอบวันคล้ายวันเกิดอายุครบ หกสิบเก้า ปี
ของพลเอกประยุจันทร์โอชานายกรัฐมนตรีนะคะ ครับ
วันนี้จะเห็นว่านายกเนี่ยหน้าตาชื่นมืดนะยิ้มแย้มเป็นพิเศษเลย

ใช่ค่ะ นายกก็ตอบคำถามสื่อเท่าที่ตอบนะ

ก็บิ๊กป้อมรองนายกก็เป็นตัวแทนคณะรัฐมนตรีใช่ไหม อืม
นำดอกไม้มาอวยพรวันคล้ายวันเกิดให้
ใช่ค่ะดอกไม้สีม่วงเข้ากับเสื้อนายกเลยนะ
ก็ยิ้มแหละเนาะยิ้ม
ช่วงเช้าเนี่ยนายกไปทำบุญกับภรรยานะคะ
ที่วัดราชบพิษสถิตมหาศรีมารามเป็นการส่วนตัว
ก็ขอพรจากเจ้าพระคุณสมเด็จพระอริยวงศาคตยาน
สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังคปรินายก
เพื่อเป็นสิริมงคลก่อนมาประชุมด้วย
ซึ่งบรรยากาศวันนี้ถือว่าเงียบเหงาเลยค่ะ
เพราะว่ารัฐมนตรีหลายคนลาประชุม
รัฐมนตรีกระทรวงศึกษาคุณตรีนุชลา
รัฐมนตรีกระทรวงเกษตรคุณเฉลิมชัยลา
รัฐมนตรีกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม

รัฐมนตรีช่วยกระทรวงพาณิชย์คุณสินิตก็ลานะคะ

ปีนี้ก็อย่างที่เห็นก็เป็นตัวแทนเหมือนกัน

รู้สึกวันนี้ประชุมคอรมอลแป๊บเดียวเองพี่อุ๋ย

เพราะว่าไม่สามารถที่จะพิจารณาอนุมัติงบเซ็นอะไรต่างได้นะคะ

พลเอกประวิทย์เนี่ยนำคณะรัฐมนตรีอวยพรวันคล้ายวันเกิดให้เป็นประจำทุกปีอยู่แล้ว

แปลว่าความสัมพันธ์จากภาพนี้คงจะดีแหละเนาะ
อยากจะถามถึงความสัมพันธ์ไปถึงคุณอนุทินหน่อยว่าเป็นยังไง

ที่คุณอนุทินคุณชาดาแล้วก็คุณศักดิ์สยาม
ไปกินข้าวกับพลเอกประวิทธิ

คุณอนุทินก็ยอมรับว่าก็คุยกันเรื่องจับคั่วรัฐบาลล่วงหน้า

ถ้าดูภาพตรงนี้นะ นี่คือภูมิใจไทยกับรวมไทยสร้างชาติ

เดี๋ยวเอาภาพที่บิ๊กป้อมเนี่ย
นั่งทานข้าวกับคุณอนุทินมาคู่หน่อย

จังหวะนาทีกอดกับจังหวะนั่งกินข้าว

ซ้ายมือภูมิใจไทยกับพลังประชารัฐ

ขวามือภูมิใจไทยกับรวมไทยสร้างชาติ

ไม่รู้ อ่า
แต่นายกเมื่อกี้เห็นไหมนักข่าวบอกกอดอีกทีได้ไหมขอสองกอด

นี่ปกติไม่ได้ให้ใครกอดง่ายนะ

เดี๋ยวหลังเลือกตั้งคำตอบก็ออกมาเองนั่นแหละ
ใช่ค่ะแต่ทีนี้พอหลังประชุมเสร็จเนี่ย
พลเอกประวิทย์หัวหน้าภักดิ์พลังประชารัฐ
เขานำทีมคณะผู้บริหาร
รวมพลยกเซตถ่ายภาพโพสต์ท่าด้วยนะ

เขาบอกว่าเขามีคาแรคเตอร์นะ
เป็นลุคคุณพ่อใจดีที่มีลูกขนาบข้าง
ให้ดูอบอุ่นเข้าถึงประชาชน
เหมือนถ่ายภาพครอบครัวไงพี่อุ๋ยเคยเห็นไหม
ภาพครอบครัวที่พ่อใช่ไหมต้องนั่งตรงกลาง
แล้วก็จะมีแบบว่าถ้ามีแม่แม่ก็จะนั่งคู่ใช่ไหม

พ่อก็จะมีลูกยืนขนาดข้างเนี่ย
ลูกสาวบ้างลูกชายบ้างฟิลอบอุ่นอบอุ่นเป็นกันเอง
ไปดูความเคลื่อนไหวของภาคการเมืองต่างหน่อยกันแล้วกันนะ

ทางเพื่อไทยนะครับช่วงเช้าวันนี้
คุณอิงแพทองทานชินวัฒน์
หัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยไปกับคุณเศรษฐาทวีสิน
ที่ปรึกษาหัวหน้าครอบครัวพรรคเพื่อไทย
นายแพทย์ชนละนานศรีแก้วหัวหน้าพรรคด้วย
สักการะสารหลักเมืองและวัดพระแก้วนะครับ
นี่คุณแพทองทานบอกว่าพรรคเพื่อไทยตอนนี้พร้อมแล้วนะฮะ
พร้อมมานานแล้วด้วยเรื่องการเลือกตั้ง
จะให้หย่อนบัตรลงคะแนนเลือกตั้งพรุ่งนี้เลยก็ได้นะอรัชพร

แล้วยืนยันว่าการเดินสายลงพื้นที่หาเสียงหลังจากนี้

แต่เนื่องจากก็ท้องแก่ใกล้จะคลอดแล้ว
ก็อาจจะลงพื้นที่ในระยะทางสักไม่เกินสองชั่วโมง

ส่วนคนอื่นลงพื้นที่เต็มเหนียวเหมือนเดิม
การปราศัยก็จะมีทั้งผ่านระบบวิดีโอคอร์ด้วย

คาดว่ากำหนดคลอดเนี่ยก่อนวันที่ห้าพฤษภาคม
ก่อนวันเลือกตั้งของคุณแพทองทานนะฮะ
ก็อาจจะมีการปราศัยใหญ่ครั้งสุดท้าย
ในการขึ้นเวทีเดี๋ยวจะดูวันอีกทีนึง
ส่วนตัวเนี่ยคุณแพทองทานบอกพร้อมลงสอสอระบบบัญชีรายชื่อนะครับ
ส่วนอยู่ลำดับไหนแบบไหนอย่างไรก็ขึ้นอยู่กับพักนะฮะ
ส่วนคำถามที่ว่าจะอวยพรวันคล้ายวันเกิด

คุณแพทองทานบอกว่าเรื่องสุขภาพเป็นเรื่องสำคัญที่สุด
ก็ขออวยพรให้พลเอกประยุทธ์มีสุขภาพแข็งแรงก็แล้วกัน
หากพักเพื่อไทยได้เป็นรัฐบาล นโยบายต่าง
พลเอกประยุทธ์แสดงความเป็นห่วงเนี่ย
แล้วฝากไว้กับรัฐบาลชุดต่อไป
เดี๋ยวพักเพื่อไทยจะดูให้
โดยยึดประโยชน์ของประชาชนเป็นหลัก
ว่ากรอบที่จะทำต่อไปเนี่ยอะไรที่สามารถทำได้แล้วเป็นประโยชน์กับประชาชนบ้าง
คุณเศรษฐาทวีสินวันนี้นักข่าวถามนะฮะ
คุณเศรษฐาก็บอกก็ขออวยพรวันเกิดให้กับพลเอกประยุทธ์
มีความสุขสุขภาพแข็งแรงก็แล้วกัน
นโยบายไหนที่ทำเอาไว้แล้วเป็นห่วงเนี่ยไม่ต้องเป็นห่วง
ถ้าเพื่อไทยได้เป็นรัฐบาลแล้วมันสอดคล้องต้องกันเนี่ย
เดี๋ยวจะดูให้ว่าสามารถทำได้หรือไม่อย่างไร

เราพร้อมอยู่แล้วเราพร้อมอยู่แล้วค่ะ
เลือกตั้งพรุ่งนี้เลยก็ได้เราพร้อมอยู่แล้วค่ะ
คลอดก่อน เป็นไปได้สูงแน่นอน คลอดคลอดก่อน สิบสี่ แน่นอนค่ะคลอดก่อน สิบสี่ เพราะว่าตอนแรกวางไว้ต้นเดือนไม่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

หย่อนบัตรลงคะแนน สิบสี่ พฤษภาคมวันอาทิตย์นะครับ
อย่าลืมนะฮะเรามีบัตรสองใบแล้วนะ
สเขตหนึ่งใบมีอยู่สี่ร้อยเขตบัญชีรายชื่ออีกหนึ่งใบ
มีได้หนึ่งร้อยคนนะฮะสสบัญชีรายชื่อ
เดี๋ยวเริ่มรับสมัครกันก็คือสาม ที่จะถึงนี้สามเมษายน
ท่านผู้ชมครับวันนี้ที่กาญจนบุรี ฮือฮากันทีเดียว
เพราะว่าพักประชากรไทยนะฮะ
เปิดตัวว่าที่ผู้สมัครสอสอ
ในนั้นก็คือครูปรีชา
ครูปรีชาไคร่ครวนจำได้ไหมฮะ ค่ะ
ความจริงก็คือความจริงหวยสามสิบล้าน
ที่คุณอรัชพรถามใช่ไหมว่าเออเรื่องคดีเป็นยังไง
คือคดีหวยสามสิบล้าน
ครูปรีชาเนี่ยฟ้องหมวดจรูน

เอาไปแล้วก็เนี่ยเขาไปฟ้องกันเนี่ย
คือสารดีกามีคำพิพากษาเมื่อมิถุนายนหกห้านะฮะ
ยกฟ้อง โดยระบุว่าเนื่องจากโจทย์
คือครูปีชาไม่ใช่เจ้าของทรัพย์
คือทรัพย์เนี่ยก็คือลอตเตอรี่สามสิบล้านเนี่ยห้าใบเนี่ย

เพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นก็ถือว่าไม่ใช่ผู้เสียหาย
ก็เลยฟ้องไม่ได้ก็เลยยกฟ้องไป
แต่หมวดจรูนเนี่ยเขาจะเอาคำพิพากษานี้ไปฟ้องครูปีชา

ก็ฟ้องเรื่องไปแจ้งความเท็จอะไรต่างนานา

เปิดตัวนะฮะลงสมัครรับเลือกตั้งสสกาญจนบุรีเขตหนึ่ง
สังกัดพรรคประชากรไทยนะฮะ
นี่ ติดแฮชแท็กด้วยนะครูปีชาที่ที่เผยแพร่คลิปวันนี้
แฮชแท็กครูปรีชาหวยสามสิบล้าน ความจริงก็คือความจริง

เราก็ถามไปยังครูปรีชานะครับครูปรีชาบอกว่า
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะเปิดตัวที่สำนักงานใหญ่ของพักประชากรไทยนะฮะ
ถามว่าทำไมถึงเป็นพักประชากรไทย
เพราะชอบพักนี้ตั้งแต่เด็ก
ชอบ คุณ สมัคร สุนทร เวชอดีตหัวหน้าพรรค ประชากรไทยใบละแปดสิบบาทนะครับ ยิ้มยังมีความสุข
ชอบคุณสมัครตอนปลาใสมาก
แล้วในส่วนตัวเนี่ยคืออยากใกล้ชิดประชาชนอยากช่วยเหลือประชาชนสวัสดีทุกท่านนะครับ
นโยบาย ส่วน ตัว ถ้าได้ รับเลือก ให้เป็นสส.ครูปรีชา หวย สามสิบล้านนะครับครูปรีชา ใคร่ครวญครับ

ผลักดันให้สลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ยขายไม่เกินราคา อืม
ราคาต้อง แปดสิบ บาทอย่างเท่าเทียม
นี่คือนโยบายของครูปีชา
และจะหาเสียงด้วยโซโลแกนยิ้มอย่างมีความสุข
ซื้อหวยอย่างมีความสุขเลือกครูปรีชา
เน้นหวย ค่ะ อย่างนี้เลย
ส่วนนโยบายส่วนตัวนะครับ เมื่อได้ถ้าสมมติว่าได้
รับการเลือกตั้งเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร

ก็จะรณรงค์จะช่วยเหลือดูแล
โดยเฉพาะเรื่องของการขายหวยเกินราคา
ทุกคนจะซื้อหวยในราคาเท่าเทียมกันคือ

ซื้อหวยยังมีความสุขเมื่อเลือกครูปรีชาใคร่ครวญครับ
เมื่อเลือกครูปีชาจะซื้อหวยได้อย่างมีความสุข
เขตหนึ่งกาญจนบุรีนะ ครูปรีชามีความสุขกับการซื้อหวยไหม

เอาอีกหนึ่งคนที่ต้องบอกว่าเป็นคนที่เรารู้จักหน้าค่าตากันดี
เป็นคนดังคนหนึ่งเหมือนกันเลยนะคะอ่า

เจ้าของผู้ก่อตั้งเพจสายไหมต้องรอด

ก็คือเป็นผู้สมัครสอสอในนามของพรรคภูมิใจไทย
คือเปิดตัวไปก่อนนะได้ได้สามสี่วันแล้ว

แต่ต้องยอมรับว่าก็มีคำถามแล้วก็ทัวร์ลงอยู่พอสมควร
เพราะว่าเขาเนี่ยทำงานร่วมกับเพื่อไทยมากว่าสิบปี

ใช่เป็นผู้ช่วยของนาวาเอกอนุดิตนาวาอากาศเอกอนุดิตนาคอนทัพนะคะ
ซึ่งนาวาอากาศเอกอนุดิตก็เป็นสสเพื่อไทยมากว่าสิบปี
แต่ตอนนี้ไปอยู่กับพักไทยสร้างไทยของคุณหญิงหน่อย

คุณก็ตีกับสาธารณสุขยับเยินเหมือนกันนะ
คุณก็ออกมาตำหนิการกระทำการทำงานของเจ้าหน้าที่ของรัฐมนตรี

แล้วยังไงแล้วความสัมพันธ์กับเพื่อไทยคือทิ้งเลยเหรอหรือยังไง
เขาบอกว่าผมมีเหตุผลผมอยากชี้แจง
ที่ลงสมัครเป็นสสเขตกรุงเทพของภูมิใจไทยมันเป็นแบบนี้
คือก่อนหน้านี้เนี่ยผมเป็นผู้ช่วยของนาวาอากาศเอกอนุดิตก็จริง
แต่ตอนนี้นวาอากาศเอกอนุดิตก็ไปอยู่พักไทยสร้างไทย
เพราะว่าผู้ใหญ่ของทางนวากาศเอกอนุดิตเนี่ยเขาก็ไปตั้งพัก
แล้วก็เชิญอดีตสกในพื้นที่ของเขตสายไหมจากประชาธิปัตย์ไปร่วมงาน
ตัวเขาเองเนี่ยก็ไม่ได้รับเลือกให้ลงสมัคร
เขาก็เลยหันมาถามตัวเองว่า ถ้าเขาอยากที่จะช่วยเหลือประชาชนจริงๆเนี่ย
สายไหมต้องรอดมันเพียงพอไหมเพราะมันก็ได้แค่ปลายน้ำ
คือมันเกิดปัญหามาแล้วเราแค่เหมือนกับไปช่วยเหลือตรงปลายทาง
แต่ถ้าจะช่วยให้มันได้จริงไม่ให้มันเกิดผลจริงอะ
มันต้องต้นน้ำหรือเปล่าเพราะฉะนั้นถ้าเขาเป็นแค่เจ้าของเพจสายไหมต้องรอด
มันได้แค่ทางตอนจบแต่ถ้าเขาเป็นสอสอเขาจะแก้ได้ตั้งแต่ต้น
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการผลักดันด้านต่างการแก้กฎหมาย

บังเอิญพี่อุ๋ย ภูมิใจไทยประสานติดต่อมาพอดี
เพราะเห็นว่าเนี่ยทำงานลงพื้นที่เข้าใจชาวบ้านดี ก็เลยมาทาบทามเขาก็เลยตกลง
ส่วนประเด็นที่ว่าสายไหมต้องรอดเคยโจมตีการทำงานของกระทรวงสาธารณสุข
ยอมรับว่าโจมตีจริง แต่พอมีการประสานมีการพูดคุยอะไรกันไปแล้วเนี่ย
ก็ได้รับการช่วยเหลือจากทางกระทรวงเป็นอย่างดีก็ถือว่าทำงานร่วมกันมาไม่ได้ทะเลาะกัน
พรรคภูมิใจไทยก็เลยบอกว่าเอาเอาไหมถ้าเกิดว่าพี่จะลงในเขตสายไหมเนี่ย
พรรคภูมิใจไทยจะส่งให้ลง แล้วก็จะมีนโยบายเพื่อประโยชน์ของคนสายไหมเยอะแยะเลยนะ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องโรงพยาบาลที่พี่อยากได้เรื่องรถเมย์เรื่องรถติดเนี่ย
ก็จะทำเป็นนโยบายแล้วก็แก้ปัญหาให้ซึ่งพี่พี่โอเคอยู่แล้ว
ถามว่า อยากจะให้พี่เป็นผู้ช่วยสสพรรคเพื่อไทยตลอดชีวิตเลยอย่างนั้นอย่างนั้นเหรอ
ให้ทำอยู่อย่างเงี้ยตลอดชีวิตเลย ไม่ต้องไปแก้ปัญหาโครงสร้างมึงต้องเป็นอย่างเงี้ยตลอดไป
ประชาชนสายใหม่เขาไม่ต้องการแบบนั้นพี่ได้ถามเรียบร้อย
คือที่ผมได้ฟังคุณเอกพบออกมาวันนี้ต้องออกมาแถลงชี้แจงเลยนะ
เพราะต้องยอมรับว่าทัวร์ลงอยู่พอสมควร
เนื่องจากคนมีคำถามว่าทำไมต้องภูมิใจไทย
คุณเอกพบบอกก็ไทยสร้างไทยเนี่ยผมตามไปไม่ได้อยู่แล้ว

เพราะเขาเอาสกของทางประชาธิปัตย์
เพื่อไทยเนี่ยมีผู้บริหารพักติดต่อมา
จะให้ลงสอสอแต่ไม่ใช่เขตสายไหม

ซึ่งคุณเอกพบบอกว่าผมทำงานอยู่ในพื้นที่สายใหม่
พอภูมิใจไทยติดต่อมาก็เลยมีการพูดกัน
แล้วก็สอบถามกันแล้วก็เคลียร์ประเด็นต่างกัน
ในการที่จะสร้างประโยชน์ให้กับประชาชน

อันนี้ก็ต้องสุดแท้แต่ประชาชนหรือว่าชาวสายใหม่แล้วล่ะนะ

วันนี้เปิดเวทีปราศัยเขตสายไหมเหมือนกัน

วันนี้นำโดยคุณสุพันธ์มงคลสุธีรองหัวหน้าพัก
มีนาวาอากาศตรีสิทธาธิวารี

นาวากาศเอกอนุดิตนาคอนทัพ
ผู้อำนวยการศูนย์ปราบโกงพักไทยสร้างไทย
แล้วก็นายสมชายเวสารัฐตระกูลนะคะ

ซึ่งก็เป็นอดีตสกเขตสายไหมนี่แหละ

เขาก็บอกเขาจะขอเป็นทางรอดของประเทศ
และเป็นทางออกปลดล็อกความขัดแย้งการเมืองสองคั่ว

ขึ้นเวทีเขาก็ชูนายสมหมายว่าเป็นนักการเมืองในฝัน

ถ้าไทยสร้างไทยได้เป็นรัฐบาลไม่เกินสี่เดือน
บำนานประชาชน สามพัน บาทถึงมือแน่
สร้างความมั่นใจให้กับพี่น้อง
แล้วจริงๆผมมั่นใจมากกว่านั้นตรงไหนรู้ป่ะ
ผมคิดว่าถ้าเกิดเลือกไทยสร้างไทยเราเข้าไปเป็นรัฐบาล
ผมเชื่อว่าไม่เกินสี่เดือนเงิน สามพัน
เข้าสู่กระเป๋าของพี่น้องผู้สูงอายุ หกสิบ ปีขึ้นแน่นอน
ถ้าผมไม่มั่นใจผมไม่พูด

พรรคไทยสร้างไทยเป็นพรรคการเมืองเดียวที่ยังไม่มีสสในสภา
แต่เป็นพรรคการเมืองเดียวที่ส่งกฎหมายบำนาญประชาชน สามพัน บาท ไปจอดที่สภาเท่านั้นครับ คือเลือกตั้งสสครั้งนี้เนี่ยพื้นที่หนึ่งที่เข้มข้นแน่ๆคือเขตสายไหมในกรุงเทพอย่างแน่นอน ใช่เพราะเขาชูเขาจะสร้างเป็นสายไหมในฝันแก้ปัญหาเรื่องของน้ำท่วมระบบประปาที่เป็น